ไปภูเก็ตคุณผู้ชมครับคลื่นลมแรงจริง
เขาก็แสดงทงแดงแล้วทงแดงคืออะไร
ห้ามลงเล่นน้ำแต่นักท่องเที่ยวคนนี้ไม่เชื่อฟังครับ
แต่เอาตัวเข้ากลับมาเองไม่ได้แล้วที่ที่ลากบอร์ดไปคือใครอะ
ไลฟ์การ์ดครับโอ้โหพี่นะครับเสียสละแล้วก็แข็งแรงอย่างมาก
ลงไปครับฝ่าคลื่นลมแรงนะครับลงไปช่วยชีวิตนักท่องเที่ยว
ที่ฝ่าฝืนทงแดงลงไปว่ายน้ำแล้วคลื่นมัน
ดึงออกไปไงห่างออกจากฝั่งไปประมาณห้าสิบเมตรแล้วนะ
แล้วคลื่นสูงตั้งสองสามเมตรนะครับ
ดึงดึงนักท่องเที่ยวไกลออกไปเรื่อยครับ
พากลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางเสียงปรบมือจากเพื่อนๆไลฟ์การ์ดด้วยกันนะครับ

ขอบคุณนะครับไลฟ์การ์ดคนดังกล่าว

คุณผู้ชมอย่าฝ่าฝืนเด็ดขาดนะครับ
ธงแดงนะครับเสียชีวิตมานักต่อนักแล้วครับ